การนำเสนอเกี่ยวกับเกษตรกรผู้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
เป็นการนำเสนอของเช้าสดใสอย่างต่อเนื่อง
วันนี้มีนำเสนออีกแล้วนะคะเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ
เป็นคุณลุงวัยหกสิบแปดปีชาวจังหวัดราชบุรีค่ะ
ปลูกพืชผักสวนครัวตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงไม่พอ
ทำน้ำหมักอีเอ็มแจกชาวบ้านด้วย

คุณลุงกำแพงบุญโพแก้วนะคะเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาล
ตำบลกระจับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เป็นบุคคลตัวอย่างในการดำรงชีวิตแบบพอเพียง
โดยคุณลุงกำแพงดัดแปลงสวนหลังบ้าน
ทำเป็นครัวเรือนเศรษฐกิจพอเพียง
เลี้ยงไส้เดือนปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ทำน้ำหมัก อี เอ็ม
เพื่อที่จะเอาไปพ่นแทนยาฆ่าแมลง
บำรุงพืชผักสวนครัวแบบปลอดสารพิษ
โดยเล่าว่าตนเองเคยมีโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงาน

พบเห็นการทำอาชีพแบบภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ

มาผสมผสานเผยแพร่ให้กับชุมชน
เริ่มทำน้ำหมัก อี เอ็ม แบบภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
เอาใบสะเดาเศษผักตามตลาดนัดต่างที่ทิ้งแล้วนะคะ
หมักลงในถังสองร้อยลิตรประมาณสี่เดือน
ก็ได้น้ำหมักอีเอ็มนำไปให้เทศบาล
เทลงไปในคลองป้องกันน้ำเน่าเสีย
แล้วก็ฉีดพ่นพืชผักสวนครัวของตัวเอง

มีชาวบ้านนะคะแวะเวียนไปขอน้ำหมักด้วย
คุณลุงให้แบบฟรีไปเลยแล้วก็ยังแจกจ่ายเวลา
มีการประชุมผู้สูงอายุในเทศบาลด้วยนะคะ
คุณนิกรศรีศรีพุทธโธ
เป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาล

คุณลุงกำแพงถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างของเทศบาลเลยนะคะ

ช่วยเหลือชาวบ้านโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
และยังเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้าน
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยค่ะ ครับ